ไหนพูดถึงอีกกี้แล้วก็ไปต่อกันเลย
กี้ธาตุทองซาวแหมมันฟีเวอร์ทั่วบ้านทั่วเมืองนะ
หลายคนบอกว่าเพลงเนี่ยโนหนึ่งเลยตอนนี้
สำหรับเทศกาลสงกรานยกให้ยังโอมเลย
แล้วก็ปลุกกระแสแฟชั่นขุดรูปเก่ากันมา
ยุคไฮไฟยุครากไซซอยผมถี่แลบลิ้นแอะ
จะมีใครกันบ้างไปดูค่ะ
เป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมตมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอ
ของเขาแรงจริงสำหรับเพลงชาติของสายซิ่งสายงั้น
ค่ะของสาวคุณผู้ชมแรปเปอร์ตัวพ่อยังโอม

รวมไปถึงความฮือฮาที่ดึงเอานางแบบสาวหมวยอินเตอร์
อย่างลินมัชนดมารับบทอีกกี้
สก๊อยสาวที่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าทรงผม
แบบตัวจี๊ดยุคไฮไฟแบบที่พวกเราเล่นกันนะ

งานนี้ค่ะตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาทั้งหลายวงการอยู่เฉยไม่ได้ค่ะ
จัดไปแบบไม่มีใครตกเทรนด์เลยค่ะ
ขอเริ่มกันที่อีกกี้นางแรก
ขึ้นภาพมาได้ดีเจนุ้ย
ขุดรูปตัวเองมาแบบไม่แคร์เบ้าหน้าเก่า
กับผมทรงฮิตรากไซปัดเป๋

นี่เป็นไงคุณผู้ชม

ดูปัจจุบันเป็นไงเฟี้ยวขึ้นเยอะ

กับเน็ตไอดอลแห่งยุคโกสกลรัฐ

นี่จุบุจุบิไหมล่ะปากโฟเออ

ถึงแม้จะดูแกงหม้อใหญ่

คุณแม่ลูกสองไปต่อกันเลยค่ะ

ของงัดรูปชูสองนิ้วยิ้มหวานกับเบ้าหน้าเก่าเหมือนกัน
จนต้องตั้งแคปชั่นแซวตัวเองว่า
ลูกถึงกับถามว่าเนี่ยใครอะคะแม่

กุ๊บกิ๊บเขายุคไหนเขาก็สวยอินเทรนด์ตลอดนะจ๊ะ
เขาก็เป็นดาวสยามสแควร์คนหนึ่ง

ไปต่อกว่าจะนิ่มก็ต้องกินมาก่อน
ได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก
คุณดูแบบนี้จำได้ไหมว่านี่คืออีกกี้คนไหน
ว่าระดับนางเอกถูกต้องนี้ค่ะ
ขอมาเป็นชาวแก๊งนางเอกเลยนะคะ
ทั้งมินพีชยาเต้ยจรินพรนี่
รวมไปถึงอีกหนึ่งสาวแจ๊กกี้แม่น้องบอล

คนคุณผู้ชมค่ะพวกเธอเนี่ยจะว่ายุคมืดไหมล่ะไม่ใช่
สวยทุกคนจริงไม่มืดสว่างวาบ

ปิดจ๊อปอีกกี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ที่สองตัวจี๊ดยอดรักนักคบนี่

แม้ว่างานนี้ฉันจะไม่ขุดรูปเก่ามาแกล้ง
ชุดเหมือนลินมัชนดเป๊ะเออแบบ copy paste ถูกต้องทุกจุดเออไม่แน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่าเกรซมา
ในแบบลุคที่แบบว่าตัวแม่กับเธอยังต้องยกมือไหว้โอ้โหยอมแล้วยอมใจรวมไปถึงเพื่อนสาวยายปิงปองปิงปองธงชัย

ชุดเชิดเนี่ยเป๊ะไม่เถียงเลยนะคะ
ต้องยอมใจก็คืออินเนอร์ของนางนี่แหละค่ะ

ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ปิงปองนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ

ถูกต้องค่ะยังมีลูกทุ่งอะไรไหม

พอเราข่าวออกไปเนี่ยก่อนนั้นเขาลันเขาเพิ่งลงกันตอนกลางคืน

ตัวแม่มาก่อนใครมาก่อนการ

ฟฟางแก้วกิฟทรงกิฟซี่กิฟซ่ามากันหมด

มันย้อนกลับไปในอดีตในยุคไฮไฟกันเลยนะ